สาวสวยของเรานะคะพี่นุ่นวรนุชหลายคนบอกว่าได้ติดตามผลงานละครอยู่บ้างแต่ว่าไม่ได้กับวิกหมอชิดเลยแปดปีแล้วที่ห่างหายไปกับค่ายนี้นะคะ
แต่มาคราวนี้นุ่นวรนุษย์คัมแบ็คมาแล้วจ้าเห็นบอกว่าเจ้าตัวบอกเลยว่าที่รับเล่นละครเรื่องนี้เพราะว่าบทสนุก
ข้นแล้วก็ยังมีโอกาสได้ทำงานกับเพื่อนซีพี่เจี๊ยบโสพินภาด้วยค่ะ
ส่วนช่วงวันคล้ายวันเกิดที่ผ่านมาของพี่นุ่นนะคะเห็นว่าไปทำบุญกับที่บ้าน
แล้วก็บอกด้วยว่าคุณสาคุณสาคุณตอสปิติอะค่ะสามีก็ให้ของขวัญชนิดที่เรียกได้ว่าถูกอกถูกใจคุณนุ่นมาก
แต่พอเราถามแล้วก็อุบไว้ก่อนอีกอะก่อนจะบอกเรื่องทายาทอะพร้อมจะมีข่าวดีเรื่องนี้หรือยังไปฟังคุณนุ่นเลยจ้า

ปั๊บสิบปีแล้วเนาะของขวัญอะไรนะพี่แจ๊คเห็นว่าแสบตาอยู่เหมือนกัน
เพชรเออแต่นางไม่บอกนะว่าเป็นอะไรแต่ก็อลังอยู่นะคะ

โสดไม่โสดจริงไม่จริงไปฟังอ๋อมอินซีแดงเปิดใจเลยจ้า
ไม่มีไม่มีไม่มีครับ น้องก็น่ารักดีครับ น้องน้องใช่สเปคไหมครับ
รักดีเพื่อนร่วมงานอยู่ครับตอนนี้ครับ หรือว่าเราดูแลน้องพิเศษหรือเปล่าคนเลยแบบเออคิดว่าไม่มีไม่มีไม่มีพิเศษครับผมโสดครับผม
คือก็มีแต่เพื่อนๆนะครับ
ไม่ได้คือแต่ผมก็ไม่ได้ปิดกั้นนะครับ
ก็ก็ปล่อยไปตามธรรมชาติแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มี